รถไฟที่กำลังเข้าจอดที่ชาญชาลานะฮะ
เฉียวชนกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเพื่อนของน้องผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้คือเดินถือโทรศัพท์

และอาจจะไปนั่งอยู่ใกล้ขอบทางรถไฟ
พอรถไฟเข้าชันชาลาปรากฏว่ารถไฟก็เฉียวชน
เมื่อคืนพยายามช่วยชีวิตกันอยู่นะคุณ

แล้วก็ส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นข่าวเศร้าแล้วครับ
เพราะว่าน้องที่ถูกรถไฟเฉียวชน

เสียชีวิตแล้วนะครับเพราะอาการสาหัสเหลือเกิน

ขบวนทักษินารัฐหาดใหญ่กรุงเทพ
เฉียวชนนางสาวกันนิกาอายุยี่สิบเอ็ดปี

หลังจากที่ทางเพื่อนบอกว่าน้องนักศึกษาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
ไปยืนคุยโทรศัพท์ใกล้กับรางรถไฟ

ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนคือเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ

ให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ

ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าน้องกันนิกา บาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตแล้วนะฮะ
แม้ทีมแพทย์จะพยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถแล้วก็ตามนะครับ
ส่วนทางด้านของนายสถานีรถไฟนะครับ
ก็คือนายวรรณยูยิ้วเฮี่ยง
ก็เปิดเผยนะครับว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย น้องนักศึกษาเนี่ยคงจะเดินพูดโทรศัพท์ บนขอบทางคุณ ขอบทาง และเป็นจังหวะที่รถไฟขบวน
ทักษิณารัฐหาดใหญ่กรุงเทพกำลังเทียบชานชาลาเพื่อรับผู้โดยสารที่สถานีพัทลุง
และพนักงานรถไฟก็ยืนยันนะคุณนะ
ว่ามีการกดแตรเป็นสัญญาณเตือนต่อเนื่องอยู่แล้ว
ก็เป็นการกดแตรตีละครั้งอะไรเนี่ยเวลาที่รถไฟจะเข้านะครับ
แต่เชื่อว่าน้องเขาจดจ่ออยู่กับการใช้โทรศัพท์มือถือ

ก็ยังไม่ทันระวังนะฮะนายสถานีรถไฟบอกว่า
เห็นตัวน้องเดินเข้าใกล้แบบ
ใกล้รางมากค่ะคุณใกล้จะตกขอบรางแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนรถไฟเข้าน่าจะถูกแรงดูดจากรถไฟดึงร่าง

ร่างของน้องตัวของน้องกระแทกเข้ากับโบกี้ช่วงกลาง

ตอนนั้นยังตกใจคิดว่ารถไฟมันจะดูดลงไปในรางด้วยซ้ำ

แต่ทีนี้น้องเขาไม่ได้ถูกดูดลงไปในรางใช่ไหม
แต่บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้านะฮะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นกล้องวงจรปิดตรงจุดนี้คุณ
ไม่สามารถจับภาพนาทีเกิดเหตุได้
เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ตรงท้ายขบวน
ทำให้กล้องส่องไปไม่ถึงนะครับ